คุณผู้ชมสะโพกไก่ค่ะยังคงที่อยู่ที่เก้าสิบ
ต่อกิโลกรัมนะคะเช่นเดียวกับเนื้อแดงวัวก็ยังคงที่อยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์อันนี้ปรับขึ้นมาแล้วนะคะอยู่ที่ สี่จุดแปด บาทต่อฟองเช่นเคยนะคะ
มาดูราคาของผักกันหน่อยกะหล่ำปลีเขียวก็ยังคงที่อยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ใบกระเพราอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาก็อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบนะคะ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมจ้ะ
อาจจะมีราคาปรับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยในสัปดาห์นี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวอัปเดตกันไปวันต่อวันนะคะ